ใครกำลังจะไปเที่ยวเนี่ยต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันด้วย
เพราะว่าเป็นยังไงฝนฟ้าตกน้ำยังท่วมอยู่หลายพื้นที่จริง
แล้วเชียงใหม่เองตอนนี้ยังวิกฤตอยู่หลายพื้นที่นะคะ
น้ำป่าไหลลงมาดินโครนก็ถล่มลงมา
และล่าสุดตอนนี้ดอยอินทนนท์สั่งปิดแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ดูสิใครจะไปเที่ยวไปเจอสภาพแบบนี้อาจจะไม่ปลอดภัย
นี่เป็นภาพที่อำเภอหางดงเชียงใหม่
เป็นเส้นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติ ออบขานในตำบลน้ำแพร่

ดินสไลด์ลงมาตลอดทางเลยค่ะ
เพราะว่าเกิดน้ำป่าแล้วแม่น้ำขานที่ไหลผ่านอุทยาน
ก็เป็นสีขุ่นสีแดงแบบนี้คุณผู้ชมน้ำป่าไหลมาสมทบต่อเนื่องเลย
อุทยานขอร้องขอร้องประชาชนที่อยู่ในริมแม่น้ำนะคะ

เอาละต่อที่แม่แจ่มสำรวจหน่อยเป็นยังไง
ทางแม่ฮอดแม่เสรียงถนนเชื่อมระหว่างเชียงใหม่ ไปแม่ฮ่อง สอน โอ้โ ห

ล้นตลิ่งขึ้นมาขึ้นมาบนถนนเลยอะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ไปโบกการจราจรนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกกลัวว่ารถที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันจะดับ
หรือว่าตกข้างทางไปเป็นอันตรายได้นะคะ
อะไปดูที่อำเภอเมืองเชียงใหม่กันหน่อยเป็นยังไง
อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยฝนตกต่อเนื่องแล้วก็น้ำท่วมไม่แพ้
ไหลลงสู่แม่น้ำแม่เหียะแล้วก็ล้นตลิ่งทะลักท่วมเส้นทาง
ดอยคำบ้านโปงหมู่บ้านแม่เหี่ยในหมู่สาม
ร้านกาแฟ ร้านอาหารหลายแห่งก็ถูกน้ำท่วมแต่
ตอนที่น้ำหลากเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ได้มีใครเป็นอันตรายทำให้การใช้รถใช้เส้นทางก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแบบนี้คุณผู้ชม ระวังนะโอ้ใครจะเดินทางตอนนี้นะคะ ไปดีไปดูที่อำเภอจอมทองกันหน่อย โอ้โฮ ครับ
จอมทองค่ะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ
แล้วดูกระแสน้ำสิคุณ น้ำตกแม่กลาง น้ำตกใช่ไหมเนี่ย
หลากลงมาแบบนี้น่ากลัวจริงเป็นสีอิดสีขุ่นแดง
เป็นสัญญาณทราบดีคุณผู้ชมว่าน้ำสีแบบนี้

แล้วทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำในลำห้วยสาขาต่างๆ
มันเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วโอกาสที่จะหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน
ท่วมเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านที่อยู่ติดริมน้ำ

บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นประกาศเตือนไปก่อน
นักท่องเที่ยวห้ามเข้าเที่ยวที่ดอยอินทนนท
แล้วก็ลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ
และจะมีการส่งสายตรวจสอดส่องดูแล

กว่าสถานการณ์น้ำป่าจะคลี่คลายลงไป

อย่าไปฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวเป็นอันตราย